คุณเคยเห็นไหมมุมที่บิ๊กโจ๊กอ่อนโยนน่ารักกับคุณพ่อของตัวเอง
แล้วอีกมุมหนึ่งที่อยากรู้คือพ่อตาที่บอกว่ารวยเป็นพันล้าน
มีมรดกเป็นพันล้านทำธุรกิจอะไรบ้าง

อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนอกเหนือจากข่าวที่เราเห็นกันตามหน้าสื่อต่าง
เนี่ย นี่คือพ่อตาของบิ๊กโจ๊กค่ะ ครับ
นายบัญชาพาณิชพงศ์เจ้าของฉายาเฮียชาฟอริดา
ทำไมถึงเป็นเฮียชาทำไมถึงเป็นฟอริดา

นี่จะบอกว่าถือว่าเป็นนักธุรกิจใหญ่ที่สงขลานะ
แล้วฉายาที่บอกเฮียชาฟอริดาเอาชามาจากชื่อบัญชาแหละ

ตอนที่เฮียชาขึ้นมากรุงเทพจะไปพักที่โรงแรมฟลอริดา
โรงแรมนี้เมื่อก่อนเนี่ยนะโอ้โหเป็นแหล่งรวมพลเลยของโกหลังวัง

ทีนี้ค่ะมาดูธุรกิจบ้างธุรกิจของเฮียชา

แล้วทุกวันนี้ไม่ได้มีบริการรถโดยสารแล้วนะ
แล้วก็ให้เช่าท่ารถโดยสาร
เฮียชาเนี่ยเป็นผู้นำในการเปิดปั๊มแก๊ส
ไม่รวยได้ไงเห็นธุรกิจแต่ละอย่างที่พูดมา
แล้วมาเดือนมีนาคมปีที่แล้วเฮียชาเสียชีวิต
แล้วก็ทิ้งมรดกเป็นพันล้านไว้ให้ภรรยา

ว่าทำไมบิ๊กโจ๊กถึงบอกพ่อตารวยเป็นพันล้าน

ก็มีตังค์ตังค์ฝั่งเมียฝั่งภรรยาผม

แล้วเพื่อนบ้านของบิ๊กโจ๊กนะอยู่ที่สิงหานครเนี่ย
ก็เคยเห็นครอบครัวหักพานมาตั้งแต่รุ่นพ่อ

ก็จะบอกเหมือนกันหมดเลยว่าบิ๊กโจ๊กเป็นคนตั้งใจทำงาน
พอรู้ว่ามีคดีความแบบนี้อยากส่งกำลังใจเยอะเลย
ให้กับบิ๊กโจ๊กเป็นกำลังใจในการทำงานค่ะ
นะตกใจพอได้ยินก้าวเลยก็เออตกใจเลยว่าโอ้แบบนี้เหรอนี่ให้ป้านผ่อนอุปสรรคไปโดยเร็วค่ะ นี่แหละค่ะนอกจากกำลังใจจากคนในพื้นที่แล้วนะ

หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นอันนี้เป็นมุมน่ารักจริง
ดูสิคุณผู้ชมมุมน่ารักของท่านโจ๊ก
ที่ไปลงในโซเชียลบิ๊กโจ๊กกับคุณพ่อนะคะ

แล้วก็ต้องมีพยาบาลคอยดูแลตลอด
แล้วบิ๊กโจ๊กก็จะไปเยี่ยมไปกราบเท้า
กอดไปหอมไปชวนคุยให้กำลังใจ
แล้วบิ๊กโจ๊กเคยเขียนถึงคุณพ่อไว้นะ
บอกว่าที่ผ่านมาชีวิตข้าราชการของผม
ไม่ได้ราบรื่นสวยหรูเหมือนที่ใครเห็น
มันมีอุปสรรคอีกมากที่ผมต้องยืนหยัดพิสูจน์ตัวเอง
แล้วก็มีคุณพ่อนี่แหละให้กำลังใจเคียงข้าง
เสมอเลยให้ผมเป็นคนกระตันยูรู้คน
ทำทุกอย่างอย่างเต็มที่อย่างเต็มที่ตั้งใจ
ตั้งใจจริงแล้วก็จะสามารถผ่านบททดสอบต่างไปได้
ทุกวันนี้ผมยังคงเชื่อคำสั่งสอนของพ่อ
อย่างสม่ำเสมอ เห็นไหมคุณผู้ชม อืม
บอกแล้วว่าถ้าเกิดดูข่าวต้องดูให้จบ
ไม่ได้แบบเป็นการด้อยฆ่าใครหรือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
แต่เราพยายามนำเสนอในมุมของทุกคน
คนเรามันไม่ได้มีใครขาวจั๊วมันไม่ได้มีใครดำปี

ทุกคนแหละครับมีคนรักแล้วก็มีคนไม่ชอบ

แล้วก็มุมที่ดีในมุมนี้มันอาจจะดีสำหรับคนหนึ่ง
แต่คนอื่นอาจจะมองไม่ดีก็เป็นได้ ครับ